หญิงสาวคนหนึ่งทำงานในบริษัทขายวัสดุ

ทีนี้อาจจะเห็นเงินทุกวันมันหมุนเข้าหมุนออกเป็นล้านล้านแบบนี้
ด้วยความโลภครับเอาเงินของบริษัทไป
แต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดของบริษัท
จับภาพของผู้หญิงคนนี้ขณะที่เอาเงินไปนะครับ
นี่แหละฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบริษัทขายวัสดุก่อสร้างชื่อดัง

บันทึกภาพขณะที่นางสาวคริสต์มัสตุ่นคำอายุ ยี่สิบเก้า ปี

เดินเข้าไปในห้องเก็บเงินในแผนกนะครับ
แล้วก็ถือซองขาวซองหนึ่งเดินออกมาจากห้อง
กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งบริเวณหน้าร้าน
จะเห็นว่าพนักงานสาวคนนี้ก็เดินถือซองสีขาว
แล้วก็ไปให้เจ้าหน้าที่รอปภตรวจร่างกาย
ซึ่งตรวจร่างกายเป็นเรื่องปกติที่เจ้าหน้าที่จะต้องตรวจนะ
คลำดูซิว่าในกระเป๋าใส่สินค้าหรือว่าขโมยสินค้าจากในร้านไปหรือเปล่า
แล้วมือเขาก็ยังถือซองสีขาวอยู่ที่มือซ้ายคุณผู้ชม
เอาจริงไม่ได้ใส่ในกระเป๋าไม่ได้อะไรเลยนะ
คือเจ้าหน้าที่รอปภก็ตรวจแต่ตัวไงคุณตรวจตรงเสื้อผ้านะฮะ
แต่ไม่ได้ตรวจซองนะฮะเพราะว่าก็เห็นว่าเป็นพนักงานประจำ
พนักงานฝ่ายบัญชีและทุกทีพนักงานคนนี้จะต้องเอาเงินไปฝากธนาคาร
ผู้จัดการบริษัทไปตรวจสอบบัญชีการเงิน
พบว่าเงินสดของบริษัทหายไป หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาท
ก็เลยไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ก็เห็นนี่แหละครับพนักงานเอาเงินใส่ซองไปออกจากร้านไปนะฮะ
มีรอปภตรวจสอบแล้วก็ตรวจสอบต่อเนื่องไปเลยว่าพนักงานคนนี้เอาเงินไปธนาคารหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่ได้เอาเงินไปฝากธนาคาร
เธอกลับเอาเงินไปตามเส้นทางนี้คุณ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปที่สถานีขนส่งเชียงใหม่อาเขต
จอดรถจักรยานยนต์ทิ้งรถไว้ที่นั่นแล้วก็ขึ้นรถทัวร์หลบหนีไปต่างจังหวัดเลยอะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สี่ พฤศจิกายน ซึ่งทางบริษัทได้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจน
แล้วก็เดินทางไปที่โรงพักพร้อมกับทนายความ
แล้วก็สารภาพว่าเอาเงินของบริษัทไปจริง

เหลือเงินติดอยู่แค่สามแสนบาทจากล้านสองนะ
เอาไปเข้าบัญชีของเพื่อนแฟนไม่ได้อยู่ในบัญชีของตัวเอง
ซึ่งทางตำรวจทำการตรวจสอบเรื่องหนี้สินของนางสาวคริสต์มัส
เพราะว่านางสาวคริสต์มัสนำเงินไปใช้หนี้ซึ่งติดหนี้อยู่แค่หนึ่งแสนบาทเท่านั้น
อีกสองแสนบาทเอาไปฝากเข้าบัญชีอย่างที่นางสาวคริสต์มัสสารภาพจริง
แต่ไอ้เงินหนึ่งล้านกว่าบาทเนี่ยที่ตอนแรกอ้างว่าเอาไปใช้หนี้หมดแล้วเนี่ย
เงินหนึ่งล้านบาทตำรวจต้องตรวจสอบอยู่นะว่าเอาไปใช้หนี้จริงหรือเปล่า
หรือว่ายังเก็บซ่อนเป็นเงินสดไว้ที่ไหนยังเป็นเงินหนึ่งล้านปริศนาอยู่นะครับ
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ไว้ก่อนแล้วก็จะสอบปากคำอย่างเข้มข้น
ในการที่จะตามเงินอีกหนึ่งล้านกว่าบาทมาให้ได้ให้ครบ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาทเอามาคืนบริษัทนะครับ